คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยค่ะมีรถคันหนึ่งเข้าไปเติมน้ำมันในปั๊ม
พอลงไปคุยกับเจ้าของรถบีเอ็มเขาตัดผมทรงหัวเกลียนหน่อย
บอกเป็นข้าราชการกลางใส่บอกรถไม่มีประกันเพราะว่าเป็นรถของราชการ
แล้วขับหนีไปเลย เขาว่าอย่างนั้น เหรอ
ลองดูคลิปนี้เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถนะคะ อ่า
คันนี้เป็นรถกระบะเขาเติมน้ำมันเสร็จกำลังรอจะขับออกจากปั๊ม

แล้วก็ถอยมาอีกอะถอยมาอีกถอยมาอีกถอยมาอีกคราวนี้

น่าจะตีวงเลี้ยวออกไปได้แล้วถอยมาชนรถเขาทำไม
เพราะเหมือนเขาก็หยุดหยุดไปแล้วนะ แต่ว่าถอยต่ออีก ใช่
ค้างไว้แป๊บนึงแล้วถอยต่อเกียร์ถอยหลังก็ยังเข้าค้างอยู่
เพราะว่าจะเห็นไฟสีขาวมันสว่างวาบขึ้นมาแบบนี้อืมนี่ค่ะประเด็นคือ
ชนเสร็จไม่เคลียร์ไม่เคลียร์เสร็จขับหนีแล้วจังหวะขับหนีเนี่ย
เกือบจะชนเจ้าของรถกระบะที่ถูกชนอีกต่างหากอะ สิ่งที่เขาติดใจคือหนึ่ง
คุณหนีทำไมและสองคุณอ้างตัวว่าเป็นรถของราชการ
และอ้างตัวเป็นข้าราชการเนี่ยจริงไหมอืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันย่านบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
คือพอเกิดเหตุการณ์นี้เสร็จปุ๊บนี่เห็นไหมลงมาคุยกันแล้ว ครับ
แล้วเป็นจังหวะที่ทางฝั่งเจ้าของรถกระบะเขาพยายามที่จะถ่ายรูปรถ
แล้วก็ขับหนีออกไปจนเกือบจะชนพี่เจ้าของรถกระบะน่ะหนีไปแล้วเห็นไหมคะ
นั่นเจ้าของรถเขายืนอยู่นั่นเห็นไหมนะ ที่เขาเดินพยายามตามน่ะ
ทุกคนถามคำถามเดียวกันหนึ่งรถราชการจริงหรือเปล่าแอบอ้างหรือเปล่า
ถอยชนไม่รับผิดชอบกลางใส่แล้วยังขับหนี
เราติดต่อไปที่คุณกวีวุฒิมานพนะคะเป็นเจ้าของรถกระบะคันถูกชนเขาบอกว่า
ผมก็เติมน้ำมันเสร็จก็รอจะขับออกจากปั๊ม
คือถอยมาชนเขา พอลงไปเสร็จปุ๊บผู้ชายเสื้อสีแดงก็อ้างตัวทันทีบอกเป็นข้าราชการ
รถก็เป็นรถของราชการไม่มีประกัน ทำท่าทางไม่พอใจ
ท่าไม่ดีเขาก็เลยจะเอามือถือถ่ายรูปรถไว้แต่สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นเหตุการณ์อย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยแหละค่ะ
เรื่องต้นตอนนี้เขาบอกว่าเขามีภาพที่เขาถ่ายไว้เห็นเรื่องของทะเบียนรถเห็นเรื่องของอะไรชัดเจน
เดี๋ยวให้ตำรวจไปตรวจสอบต่อว่าเป็นข้าราชการจริงไหมแล้วหนีแบบนี้เนี่ยได้ที่ไหน
คืออย่าให้ถึงขั้นตำรวจเขาต้องตามหรือว่าออกหมายลงหมายเรียกเลยนะ
ก็ไปพบเจ้าของรถไปพบตำรวจเขาซะก่อนเลยก็ได้นะ